ตอนนี้สภาพอากาศที่แปรปรวนหลายพื้นที่เนี่ย
ก็อาจจะทำให้กระทบต่อตารางการบินของสายการบินต่าง

สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วนะครับว่า
นกแอร์ไม่ได้บินล่าช้าหรือว่าดีเลย์
ที่ไม่ตรงตามตารางบินก็เนื่องมาจากว่า
อากาศอาจจะไม่เป็นใจมีอากาศที่แปรปรวนนะครับ
ส่วนผู้บริหารสายการบินนกแอร์บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยสายการบินติดอันดับที่ เจ็ด ของสายการบินที่ตรงเวลาระดับโลกนะครับ
นายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

ปัญหาเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์ที่ล่าช้าหรือว่าดีเลย์

ส่วนใหญ่ก็เกิดจากเหตุภัยธรรมชาติ
ไม่ถือว่าเป็นความผิดของผู้ประกอบการ
เพราะไม่ได้เกิดจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาด
ตามปกติเที่ยวบินดีเลช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนของทุกปี
ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปครับ
เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากพายุฝน
โดยสายการบินนกแอร์มีเที่ยวบินดีเลย์ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เที่ยว
จากเที่ยวบินทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เที่ยว
เฉลี่ยเป็นวันแล้วก็จะมีความล่าช้าประมาณยี่สิบเที่ยวบินต่อวัน

คุณผู้ชมครับสายการบินที่ให้บริการในไทยส่วนใหญ่

เมื่อเทียบกับสถิติการบินในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาของนกแอ
นั้นก็พบว่าล่าช้าเพียงร้อยละสิบสองนะครับ และยังไม่พบว่ามีการ delay เกิน สอง ชั่วโมง
และในช่วงต้นเดือนธันวาคมถึงมกราคม

จากปัญหาหมอกทำลายทัศนวิสัยด้านการบิน

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์บอกว่าในช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมานกแอร์ได้เปลี่ยนระบบการจัดการด้านโลจิสติกเพื่อยกระดับงานบริการจนติดอันดับที่ เจ็ด ของโลกถือว่าเป็นสายการบินที่มีเที่ยวบินตรงเวลามากที่สุดสัดส่วนเที่ยวบินตรงเวลาอยู่ที่ร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเมื่อเทียบกับทุกสายการบินทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะ
ในช่วงเดือนกันยายนและต้นเดือนตุลาคม มีเที่ยวบินตรงเวลาเฉลี่ยอยู่
นั่นก็คือความภาคภูมิใจของสายการบินนกแอร์นั่นเองครับ